เป็นบรรยากาศของตรุษจีนอยู่นะฮะ ตะลุงตุ้งแช่กัน คึกคักหน่อย ตะลุงตุ้งแช่เอาพี่เบิร์ดเชิดเชิด
เต้นน่ารักนะพี่เต้นตามวัวเมื่อกี้ อันนั้นอันนั้นท่าควบม้าค่ะพี่ อ๋อเหรอ
แหมคุณสองคนนี่นะ ถ้าเกิดถามปุ้ยถามพี่เบิร์ตหมูย่างจังหวัดไหนอร่อยที่สุดค่ะ
ตรัง จบจุฬาภรณ์ ถูกต้อง เป็นจังหวัดบ้านเกิดของคุณแม่พี่แต่พี่ไม่สามารถกินของดีเมืองเมืองแม่พี่ได้
ถูกต้องถูกต้อง อาพาไปดูบรรยากาศขายหมูย่างเมืองตรังของดีของอร่อยใครจะกินหมูย่างต้องไปที่นี่คุณผู้ชม
ใครเคยไปก็คงจะทราบดีว่ารสชาติเป็นอย่างไร อันนี้อันนี้ตรงปก ก็สีเหลืองทองอยู่
อันนี้ตรงปกพี่เบิร์ตเป็นแบบนี้แหละ
บรรยากาศย่านเศรษฐกิจอันนี้ริมถนนสายตรังพัทธลุงนะฮะ

ที่นี่ถ้าเกิดว่าใครเคยไปหรือไม่ไปเดี๋ยวผมจะพาไป
ที่นี่นะร้านหมูย่างเนี่ยเยอะมาก
มากกว่าสามสิบร้านค้าที่ขายหมูย่าง
แล้วแต่ของเฮียนั่นของเจนี่ก็ว่ากันไป

เพราะว่าอะไรหลายร้านค้าก็ปิดตัวไปเกินครึ่ง
จากเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโควิดสิบเก้า
นักท่องเที่ยวก็ไปน้อยลงไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศก็ตามทีนะ
แต่ว่าช่วงตุจีนเนี่ยคนไม่ค่อยไปซื้อนะ
แต่เขาใช้วิธีการโทรสั่ง
โทรสั่งร้านหมูย่างแล้วให้ทางร้านเนี่ยเอาไปส่งที่บ้านแทน
จะส่งไปให้ก่อนถึงวันไหว้ช่วงตุจีนนะฮะ

ก็จะมีแค่พ่อค้าแม่ค้าเขาทำแล้วก็ส่งของไปนะฮะ
เจ้าของร้านชื่อว่าร้านหมูย่างเจ๊พรป่ายางคุณสาวิตรีพรมสัง
บอกว่าลูกค้าในต่างจังหวัดนิยมโทรมาสั่งจอง

บางคนก็เดินทางมารับเองแต่ว่าก็โทรมาสั่งเอาไว้ก่อน
ส่วนใหญ่นิยมสั่งเป็นตัวตัว
บางคนก็สั่งเป็นชิ้นพร้อมไหว้ได้เลยอะไรแบบนี้
ปีนี้ยอมรับเลยนะว่าลูกค้าลดลงแต่ขายได้เรื่อย
ราคาขายก็กิโลกรัมละสามร้อยแปดสิบบาทเท่าเดิม
แม้ราคาหมูมันจะแพงขึ้นก็ตาม
อีกหนึ่งร้านครับคุณผู้ชมเจ้าของร้านหมูย่างป่ายาง
คุณยุทธนันประขันก็บอกว่าภาพรวมปีนี้ยอดขายลดลง

ก็เป็นผลกระทบมาจากโควิดสิบเก้านี่แหละครับ
เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวจากพื้นที่อื่นมาเที่ยวเลยครับ
ที่ตรังอาจจะน้อยหน่อยแต่มันมีตัวช่วยคือโครงการคนละครึ่ง
ก็ช่วยกระตุ้นให้คนไปซื้อหมูย่าง
ก็แบบทั้งเป็นชิ้นหรือว่าเป็นตัวก็ได้

อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเรื่องของการค้าขายหมูย่าง

ปุ้ยต้องช่วยพี่แล้วล่ะ คือจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังว่า อะไร
เลยบางคนเขาบอกว่าอะไรนะกินขนมจีนตอนเช้าเดี๋ยวมันเสาะท้องอะไรแบบนี้ ที่ใต้เนี่ยนะบางโรงแรมนะพี่เคยไปทำข่าวนะฮะไปไป คนใต้ทานขนมจีน

มื้อเช้ามามีขนมจีนผักเต็มเลยครับคุณผู้ชมฮะ

ใช่ไหม ใต้ ใช่ น้ำยาไงคะบางคนไม่ชอบทานเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย

แต่ผมไปผมชอบทานโรตีกับชา
อร่อยดีเหมือนกัน ถูกต้อง ครับ ชาอะไรคะชาชัก ชักกระตุก